วันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในสายงานก่อสร้างนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เอง
แล้วเกิดกลางเมืองแถวราชดำริค่ะ
เป็นอุบัติเหตุเครนก่อสร้างจากการต่อเติมห้างสรรพสินค้าค่ะ
มันหักลงมามีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงเที่ยงนะคะ
สนรุมพินีได้รับแจ้งเหตุเครนถล่ม
ใกล้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งบนถนนราชดำริ
เขตปฐุมวันนะคะแถวแยกราชประสงค์
คือที่เกิดเหตุอยู่ด้านบนของห้าง
ซึ่งเขาต่อเติมเป็นส่วนของโรงแรม
ความสูงของเครนสูงกว่า ยี่สิบ เมตรค่ะ
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยแขนเครนเนี่ย
มันหักพับลงมาจนถึงเสาฐานเครน
ก็คือจากจุดยี่สิบเมตรลงมาเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกั้นพื้นที่ไว้เพื่อความปลอดภัย
ปรากฏว่าคนงานชาวเมียนมาสองคนได้รับบัตรเจ็บนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ในเวลาต่อมาเสียชีวิตไปหนึ่งคนค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าประมาณสักสิบโมง
เขาได้ยินเสียงลักษณะเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งตกอะค่ะ
เสียงดังมากมากแล้วถึงได้พบว่าแขนเครนเนี่ยมันหักนะคะ
แขนเครนที่ใช้ยกของหักลงมาอย่างหน้าหวาดเสียวทีเดียว
คือพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ถึงได้ทราบว่า
ตอนเกิดเหตุคนงานเขาขนวัสดุก่อสร้างขึ้นไปข้างบน
แต่แขนเครนคงจะรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ
มันก็เลยทำให้สายสลิงขาดแล้วหักลงมานะคะ
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบหาสาเหตุสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
ตรงจุดนี้คือถ้าจำกันได้ประมาณหกเดือนที่แล้วก็
ก็เคยเกิดเหตุสายสลิงเครนขาดเหมือนกัน
ตอนนั้นกำลังจะยกเครื่องโม้ปูนขึ้น

ตอนนั้นโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะแขนเครนมันหักค่ะ